ข่าวแรกของเรานะคะไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ
ประเด็น Talk of Town ในโลกของวงการบันเทิงค่ะ
นั่นก็คือข่าวลือค่ะนางเอกดังค่ะ
เตรียมวิวาล่มเพราะว่ามีคนไปขุดคุยนะคะ

โลกใบหนึ่งเขาบอกว่ามีภรรยาอยู่แล้ว
ใบหนึ่งเขาบอกว่าเตรียมแต่งงานกับนางเอกดัง

คุณผู้ชมนะคะใครตามข่าวนี้ไม่ทัน
วันนี้ค่ะมารอดูเราไล่เรียงให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกคุณผู้ชมมีคำใบ้ออกมาบอกว่าแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่านางเอกคนนั้นที่จะวิวาล่มเนี่ย

อยู่วงการมานานกว่าสิบปีคุณผู้ชม
ฟังต่อค่ะเขาบอกว่าคนนี้กำลังจะมีงานวิวาค่ะ
แต่งก็มีแล้วนะคะแต่จะได้แต่งจริงหรือไม่
เมื่อจู่ว่าที่เจ้าบ่าวโดนแฉ
บอกว่ามีเมียอยู่แล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียน
แต่ที่มาต้องแต่งงานเนี่ยเพราะว่าหวังเงินน้องนางเอกค่ะ

โดยเพื่อนก็เคยเตือนน้องนางเอกไปแล้วนะคะ
ว่าเรื่องลูกผู้ชายเนี่ยเขามีโรคสองใบ

บอกว่านางเอกที่กำลังเป็นเจ้าสาวคนนี้

คือช่วงนี้มันมีดารานักแสดงหลายท่านที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวา
มันก็มีพอจะเข้าเขาถ้าแบบไปโยงเรื่องกันนะคุณผู้ชม
แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็เดากันไปเยอะเลย
ว่าข่าวลือนี้มันคือดาราสาวคนไหนกันแน่
อย่างเพจใต้เตียงดาราเพจดังต่างเนี่ย

และช่วงนี้กระแสโลกสองใบในชีวิตจริงมันกำลังรุนแรงกันอยู่ตามข่าว

แล้วนี่มาเกิดกับดาราสาวชื่อดังคุณผู้ชมค่ะ
หนึ่งในนั้นที่ถูกโยงไปโยงมาจากคำใบ้แล้ว
คุณจักรจันทร์อคัมซิริ ภาพนี้แหละ
ทั้งที่เห็นภาพในโซเชียลเขาก็ถ่ายภาพหวาน
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่เลยแล้วจะเลิกกันยังไงงงมาก
นอกจากนี้ค่ะในเพจเจ๊มอยร้อยแปดอะเขาก็มีการนำภาพข้อความนะ
คือมีคนเดากันคุณผู้ชมบอกว่าน่าจะเป็นคุณจักรจันทร์หรือเปล่า
เพราะว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยคล้ายคุณจักรจันทร์
คือที่เอามาใช้เป็นแบบเงาดำน่ะที่เอามาประกอบข่าวมันอันเดียวกันเลย
ใช่ค่ะแต่ว่ามีการตอบกลับคู่สนทนาไปคนนึง
ข้อความประมาณว่าเห็นข่าวแล้วมีคนมาถามเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่เธอแน่นอนสบายใจได้แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องด้วยนะคะ
เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะออกมาพูดทำไมเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเธอ
ซึ่งเมื่อวานนี้พี่จันเขาให้สัมภาษณ์ด้วยนี่
ใช่ค่ะพี่จันเขาออกมาเปิดใจกับสื่อนึงยอมรับเลยว่าทราบอยู่แล้ว
จักรจันทร์บอกฉันรู้มาตั้งแต่ตอนคบตอนแรกแล้วจ้ะ
เนี่ยนะคะก็เคยแต่งงานมาแล้วเมื่อสิบปีก่อน
แล้วก็หย่าร้างเลิกรากันไปเรียบร้อยแล้ว
มีทะเบียนยาไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้า
บอกว่าข่าวที่เป็นกระแสอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณพี่จักรจันทร์เขา

ก็ยืนยันบอกว่าเพื่อนทุกคนก็รู้เหมือนกันจ้ะ
และหลังจากที่มีการยืนยันจากทางด้านจักรจันทร์เองทางด้านเพื่อนสนิทเองนะคะ
พูดถึงผู้จัดการดาราที่ดีต้องเคารพตัวดารา
ไม่ใช่วันยุแต่ให้เขาเลิกกับแฟน
พอตัวดาราเขาปกป้องความรู้สึกตัวเอง
ก็มาหาว่าดาราติดแฟนจนเทเพื่อน
อันนี้คือสิ่งที่เจ๊มอยโพสต์เอาไว้นะคะ
แล้วคุณผู้ชมคีย์เวิร์ดในโพสต์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เขาบอกว่าวันนี้ดาราเอาเบอร์ผู้จัดการลงจากไอจีแล้วนะ
รู้ยังอ้าวทีนี้ชาวเน็ตก็โยง

ลงหรือยังเพราะว่าคนที่เขาสงสัยอย่างที่บอกไปว่าเป็นคุณจักรจันทร์

คือทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเขาเนี่ย

บังเอิญคุณผู้ชมขอย้ำนะคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุบังเอิญ
เบอร์ผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์เนี่ยหายไปจากไอจีของจักรจันทร์เลยนะคะตอนนี้
คนก็ยิ่งตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าผู้จัดการส่วนตัวของจักรจันทร์เองเนี่ยจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องข่าวลื้อทั้งหมดนี้หรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เขาเป็นผู้จัดการคุณจักรจันทร์มาดูแลกัน
คืออาบีดูแลจักรจันทร์มาตั้งแต่เข้าวงการคุณผู้ชม
โอ้โหนานมากคือเราก็แบบตอนแรกไม่เชื่อเลยนะว่าเขาทะเลาะกันจริงหรือเปล่า
แต่ไม่ได้โยงจากที่เขาใบ้มานะไม่รู้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
อันนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่เราพอดีว่าไปส่อง
แล้วก็เห็นพอดีว่าเขาเอาเบอร์ออกจากไอจีแล้ว
แต่ทีนี้เราก็ต้องฟังความสองข้าง
เราก็เลยส่งพี่แจ๊คให้ติดต่อคุณอาบีไปผู้จัดการส่วนตัวติดต่อได้ไหมคะ
ก็คือพยายามติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นไลน์ไปโทรศัพท์ไปก็ยังติดต่อไม่ได้
แต่เธอ มันก็มีคนพี่จี้พูดได้ไหมอะ อะไรคะ
พูดมาค่ะ คือตอนนี้มันมีสื่ออีกทางฝั่งแบบว่า
ทางฝั่งคุณจักรจันทร์คุณเคออกมาบอกว่ามันไม่จริง
แต่ก็มีแหล่งข่าวบอกว่าเออใจเย็นรอดูเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรอีก
เขาบอกอย่างนี้นะเราก็แบบเรื่องอะไรก็บอกยังพูดไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนะ

ต้องรอกันอีกทีนึงแต่ย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าสิ่งที่เราคาดเดาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเรื่องนี้ก็ได้
ทั้งเรื่องของการลบเบอร์โทรศัพท์ออกทั้งเรื่องของที่เพจเจ๊มอย๑๐๘
ได้ออกมาโพสต์กระแสข่าวต่างอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณจักรจันทร์เลยก็ได้นะเชอรี่นะ
ไม่ว่าเราจะคลุกวงไหนนั่งล้อมวงเมาส์มอยเรื่องเขากันขนาดไหน
เตรียมพร้อมจะเป็นว่าที่เจ้าสาวด้วยกันปล่อยมารัวเลยสำหรับภาพพรีเวดดิ้งนะคะเธอ
มีความสุขดีไม่ได้แคร์อะไรกับดราม่าที่เกิดขึ้น
มันสวนทางกับกระแสข่าวตอนนี้มากเลยเนาะ
สรุปเลยก็คือว่าดูข่าวเพื่อความบันเทิงนะคะ